จากกรุงเทพนะครับเรามา on tour กันต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเหตุผลที่ต้องมาไกลถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมอยากจะรับประทานเย็นตาโฟครับแล้วคนก็บอกว่าถ้าจะมาทานเย็นตาโฟที่สุรินทร์นะครับต้องร้านเฮียเกียกเท่านั้นครับกับประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีนะฮะมาสุรินทร์อยากกินเย็นตาโฟเฮียเกียก
ขนาดเนี้ยทำเอาท้องร้องอีกรอบแล้วล่ะค่ะ อยากจะรู้จริงๆว่าเย็นตาโฟร้านนี้ที่ว่าเด็ดเนี่ยเขาจะเด็ดยังไง คนที่จะไขข้อข้องใจเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็คงจะต้องเป็นพี่สุนันท์ภรรยาสุดสวยของเฮียเกียบคนนี้นี่แหละ
ค่ะ สวัสดีครับพี่สุนันท์ครับพี่สุนันท์นะฮะเจ้าของร้านเฮียเกียกอย่างนี้นะครับผมเปิดมานานนะครับ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ จริงๆแล้วที่ที่ร้านเนี่ยเป็นตระกูลก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าแต่ก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะอย่างเดียว แต่เผอิญว่าไปทานเย็นตาโฟแล้วทีนี้รอตั้งครึ่งชั่วโมงเลยเราก็มานึกว่าเอ๊ะเรามาลองคิด ครับผม

ไปดูว่าไอ้เจ้าน้ำซอสเย็นตะโฟที่ว่ากลมกล่อมเนี่ยจะมีวิธีการทำอย่างไร นะครับผม ไปครับ ค่ะ ได้
เอาละครับบุกเข้ามาถึงในครัวนะครับพี่สุนันครับเดี๋ยวเราพูดถึงตัวซอสเย็นตะโฟก่อนเลยดีกว่า
นะฮะตัวนี้เลยทำไมเราถึงต้องอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับพี่ คือว่าถ้าซอสเนี้ย
ถ้าเราไม่อุ่นตลอดเวลาเนี่ยมันจะเวลาเราใส่น้ำถึงจะน้ำเดือดแค่ไหน
ก็ไม่อร่อยมันจะไม่ร้อนเลยค่ะ อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดเป็นน้ำซอสมันเย็นเย็น
ถ้าเกิดผสมกับน้ำร้อนแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันร้อนน้อยลง ค่ะ
ในนี้ใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ต้องเอาไปปั่นค่ะ
แล้วก็ผสมน้ำตาล ค่ะน้ำตาลใส่แดง ใส่น้ำตาล แล้วมีอะไรอีกครับ
ซอสมะเขือเทศ ต้อง อย่างดี เลยค่ะ ไม่ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศเราใช้ ซอส มะเขือเทศ ขวดได้ไหมปกติซื้อตามห้างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เหรอเราต้องใช้แบบไหนครับเราต้องใช้แบบสั่งที่เขาสั่งมาจากโรงงานที่แพ็คเป็นใส่ปิ๊บอย่างดีมาเลยค่ะ
คือมันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศที่ซื้อตามห้างทั่วไป มันจะเป็นซอสมะเขือเทศอีกแบบหนึ่ง ไม่ ใช่
ที่ไว้สำหรับทำซอส เย็นตะโฟแบบนี้ อ่ามาถึงน้ำซุปบ้างครับน้ำซุปใส่อะไรบ้างครับเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกระดูกขาตั้ง ค่ะเป็นเล้ง ค่ะ ใช่ ขาตั้ง เป็นเล้ง พวกกระดูกข้อต่างๆ
นี่ใส่เข้าไปกี่กิโลครับ ประมาณวันวันหนึ่งประมาณสามสิบโลค่ะ ค่ะ สามสิบกิโล
แล้วมีเครื่องปรุงอื่นไหมครับมีอะไรบ้างเอ่ย เราจะมีน้ำหัวเชื้อของเราไว้
น้ำหัวเชื้อนี่คือน้ำที่เรา ที่เราต้มไว้นะคะทั้งคืนเนี่ยค่ะ ใช่ อ๋อน้ำหัวเชื้อคือ น้ำซุปที่เหลือจากการขายของวันก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
จากการเคี่ยวกันไปเรื่อยเรื่อยเนี่ยเคี่ยวเรื่อยจนได้ความเข้มข้นค่ะ
เราก็เอาน้ำหัวช่วยมาใส่บวกกับกระดูกอีกสามสิบกิโล แล้วใส่อะไรครับเนี่ย ใช่ค่ะ
อันนี้ฟักค่ะใส่ฟัก ก็มีพวกน้ำตาลก้อน แล้วปรุงรสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เท่านั้นเอง
ล้วนนะฮะอ่าโอเคมาดูเส้นกันบ้างวันนี้มีเส้นอะไรบ้างครับ
วุ้นเส้นบะหมี่ เส้นเล็ก เส้นกลาง ค่ะ วุ้นเส้น บะหมี่ เส้นกลาง
เส้นกลางมันคืออะไรครับเนี่ย ถ้าเขาเรียกจริงจริงมันจะเป็นเส้นผัดไทยนะคะ
แต่ว่าเรามาดัดแปลงให้เป็นเย็นตาโฟเพราะว่าลูกค้ามาเขาก็จะสั่ง
ขอบอกเลยว่าขนาดเส้นที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปของเส้นกลางนี้ เหมาะมากๆที่จะทานกับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เพราะเส้นจะไม่อืดและเละเทะจนทานไม่อร่อยค่ะแถมยังเหมาะกับการสั่งไปทานที่บ้านอีกด้วย
เพราะเส้นนะคะจะไม่ติดกันจนเป็นก้อนเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ไม่ว่าจะหิ้วเย็นตาโฟเส้นกลางสุดเฮียเกียกนี้ไปที่ไหน
ก็อร่อยได้ทุกที่แน่นอนค่ะ อ่าแล้วมาดูของกรอบกรอบบ้าง
คู่เคียงของเย็นตาโฟมีอะไรบ้างครับวันนี้ เกี๊ยวซอย ตัวนี้เป็นปลาทอด เป็นปลาเป็นถ้าภาษาจีนเขาจะเรียกหือกล้วยนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หือกล้วยเหมือน กันค่ะ เป็นอะไรของปลาทอดเนี่ย อ๋อเอาหือกล้วยไปทอด อ่า แล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งนะ นี่อะไรอะ หือ กล้วยนะ แล้วก็ลูก
ชิ้นต่างๆลักบ้งลักบี้อะไรปลาหมึกกรอบอ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาถึงทั้งทีขอชิมหน่อยละกันเอาเป็นเส้นกลางนี่แหละเส้นกลางเย็นตาโฟต้มยำทรงเครื่อง หนึ่งที่ครับเดี๋ยวทำให้ผมเลยนะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าอยากจะทานเย็นตะโฟที่ร้านเฮียเกียกให้สะใจก็ต้องสั่งแบบคุณน็อตเขานี่แหละค่ะ
เพราะนอกจากจะได้รสชาติจัดจ้านจากสูตรต้มยำแล้วถ้าสั่งว่าส่งเครื่องไปเราก็จะได้เครื่องเย็นตาโฟมาแน่นคับชามแบบนี้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เครื่องแน่นแถมยังรสจัดจ้านขนาดนี้ทีมงานว่าต้องถูกใจเฮียน็อตเขาแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับได้เวลาชิมแล้วนะครับกับเย็นตะโฟเจ้าดังของจังหวัดสุรินนะครับ
โอ้โห สีสันนี่แบบ

ก็ไม่เผ็ดมากหรอกค่ะ นิดหน่อย

น้ำเย็นตะโฟนี่มันเหมือนคุกคิกหน่อยหน่อยนะ

ถ้าใส่น้ำเยอะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปจากที่เราทำอะค่ะ

คือไม่เล็กไม่ใหญ่กลาง

คือคนสุรินทร์ต้องทำรสจัด

พูดถึงสูตรในการทำน้ำซอสเย็นตะโฟเนี่ย
พี่สุนันใช้เวลานานมากกว่าจะคิดค้นขึ้นมาได้

จากสิบปีให้หลังมานี่จะขายดีมาก

จากนั้นเราก็ไปทานเย็นตะโฟร้านอื่น

เพียงแต่ว่าได้ยินแต่เขาบอกว่าต้องใส่

เราก็มาคิดค้นว่าเราจะไปหาซอสมะเขือเทศ

ก็ตะเวนหาไปเรื่อย

เป็นโรงงานทำซอสโดยตรง

ให้ทางที่ตลาด สั่งมาให้เราที่นี่

คือเราสั่งซอสเย็นตะโฟตั้งต้นสำเร็จมา

หลังจากที่ได้ซอสเย็นตะโฟที่เราพอใจแล้ว

ก็เลยไปคิดไปคิดค้นทำเป็นแบบเหมือนรถเข็น

อันนี้เพิ่งจะย้ายมาได้ยังไม่ถึงหนึ่งปี

ลูกค้าก็หนาแน่นตั้งแต่วันแรกเลย

ขึ้นป้ายว่าเฮียเกียกเย็นตาโฟ
พอมีคำว่าเย็นตะโฟปุ๊บลูกค้าเต็มเลยเหรอ ค่ะ

ปัจจุบันเนี่ยขายได้มากสุดกี่ชามต่อวัน

ค่ะเต้นเปลี่ยนชีวิตเลย
เออแล้วก็เป็นการการันตีนะว่าเย็นตะโฟร้านนี้นี่ขายดีจริงจริง
แล้วถ้ามาสุรินทร์ไม่แวะมาทานเย็นตะโฟเฮียเกี๊ยก

ก็อยากจะเชิญนะคะ

แวะมาที่ร้านเฮียเกี๊ยกเย็นตะโฟ

ตั้งอยู่ที่ถนนหลักเมืองนะคะ
เลยแมคโครมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ

สามารถมาลองรับประทานได้นะครับกับร้านเฮีย เกียงนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เพราะเรื่องราวความอร่อยของเมนูเส้นรอให้เราได้ออกไป
ค้นหาอยู่ทั่วประเทศไทยเพียงแค่คุณ

ก็จะค้นพบว่าเมนูเส้นน่าทานเหล่านี้

ให้ค้นหาอีกมากมายไม่รู้จบค่ะ

ไม่มีโอกาสได้ออกไปค้นหาด้วยตัวเอง
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็ขออาสา
รวบรวมความรู้ที่มาคู่กับความอร่อย

มาฝากคุณผู้ชมถึงหน้าจอกันอย่างแน่นอนค่ะ
จะพาไปตะลุยย่านรัชดาเพื่อค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อัดแน่นด้วยเครื่องเทศไทยและเครื่องยาจีน
ดัดแปลงมาจากสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวหมู
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสูตรสมุนไพร

ที่รวบรวมเมนูพาสต้าราเมน
และก๋วยเตี๋ยวอยู่ในที่เดียวกัน

ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกสุดเข้มข้น
ผู้สร้างตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังแห่งย่านรัชดา